อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกวันนี้เงินเดือนออกนะครับหลายคนได้เงินเข้ากระเป๋าไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าแต่ละคนนั้นมีการบริหารจัดการเงินอย่างไรเราเป็นโรคร้ายทางการเงินหรือไม่ครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
มาพร้อมกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้มีคำแนะนำมาฝากในช่วงของวันเงินเดือนออกครับ

ช่วงนี้ก็กลับมาติดตามข่าวสารในการลงทุน

ซึ่งโอ้โหทางท่านประธานาธิบดีเขากำชับนะว่า
ณการ จี ดี พี อเมริกา นะครับอ๋ออันนี้ปรับไตรมาสสามเนี่ยว่าจะบวก ของ ของอเมริกา
ก็บอกว่าโอ้โหไตรมาสสามนี่สูงสุดในรอบหลายปี
นะก็เป็นปีแรกที่เป็นไตรมาสแรกเนี่ยที่เกินสามปีในรอบ

ร้อนแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยฮะลบนิดหน่อยนะครับ ในขณะที่ โอ้นี่ลงมาเยอะฮะ นิดหน่อย ส่วน NASDAQ
เพราะว่ามีแรงขายออกมาในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี

ทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็

เมื่อวานตลาดหุ้นไทยก็ลบนิดหน่อยครับ

ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ โอ้นี่นะ ปริมาณการซื้อขายเป็นไงนะ
นักทุนสถาบันนะครับท่านผู้ชมก็ซื้อสุทธิมา สามพันสองร้อย ล้าน

เรื่องปริมาณซื้อขายของสถาบันนี่ดูง่ายครับเพราะว่า

เพราะว่าหุ้นที่ปรับขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นตัวใหญ่หมดเลย

ก็เป็นหุ้นที่สถาบันเขาก็ซื้อเก็บเข้าพอร์ตกันนะครับ

โอ้โหเมื่อวานเนี่ยผมคุยกับพี่ทศไปบอกว่า

เมื่อคืนทะลุหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน

มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระหว่างวันเนี่ยโอ้โหลงมาต่ำในเก้าพันกว่านะ
โอ้โหแล้วเมื่อสักครู่ที่ผมดูเนี่ย

เขาบอกเนี่ยโอ้โหมันเป็นภาพลวงตา
แต่ว่าภาพลวงตานี้ก็เห็นว่าโอ้โหราคาก็

นี่ตั้งแต่ต้นปีนี่มาถึงตอนนี้นี่ขึ้นเกือบสิบเท่า นะ โอ้ โห นี่ถือว่าเป็นเป็น
ถ้าสนใจผมก็ต้องศึกษาดีนะ เพราะว่าความเสี่ยงก็สูงพอสมควร
ใช่แล้วก็เรื่องการประเมินราคาของสินทรัพย์ประเภทนี้ต้องเรียนว่ายากนะ
เพราะว่าหนึ่งปันผลก็ไม่มี มีมูลค่าทางเศรษฐกิจยังไง
อันนี้เราก็ยังไม่รู้แต่จริงแล้วก็คือเกรงกำไรเรื่องราคาซะเป็นส่วนใหญ่
ถูกต้องนะครับทีนี้ช่วงสัปดาห์นี้ครับพี่ปิ๊กเห็นว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของช็อปช่วยชาติแล้ว
โอ้สัปดาห์สุดท้ายแล้ว จะเหลืออีกอาทิตย์วันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายแล้วนะ หลายคนยังไม่ใช้สิทธิ์ หลายคนใช้เกินสิทธิ์ ครับครับ อ่า
นะ เออนะฮะเพราะว่าโอเคแต่ อันนี้ซื้อเป็นปกติอยู่แล้ว
อันนี้จะดูเหมือนเป็นโบนัสให้กับมนุษย์เดือนนะ
มีชื่อท่านมีเลขที่บัตรประชาชนท่าน
ครับ แต่ซื้อไปซื้อมาช็อปช่วยไปช็อปช่วยมา

ช็อปมากเกิน แล้วเอาได้เพลินเนี่ย

พอจ่ายเยอะเข้าไปนี่จะเป็นโรคใช่ไหมโรคทางการเงินนะ
เราเตรียมมาแล้วฮะผมไปนั่งไปโอ้โหนี่เขาบอกว่า
ไปศึกษามานะพี่ว่า คนเราส่วนใหญ่เนี่ยคือโรคภัยทางกายเนี่ยมันก็มีอยู่ละ ครับ

โรคทางกายนี่บางทีก็ป้องกันได้นะ ครับผม
ร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายทานอาหารดี
แล้วทางการเงินเนี่ยมันจะป้องกันอะไรยังไงแล้วมีโรคอะไรบ้าง
ต้องมาไล่เรียงครับ อันนี้เป็น สี่ โรคร้ายทางการเงินนะครับ ครับ
โรคแรกเนี่ยผมไปหามาฮะเขาเรียกว่าโรคซับจาง
โอ้โห เป็นยากจะโลหิตจางนะฮะโอ้นี่เป็นกันเยอะไหม
คล้ายๆกัน นะฮะ ทรัพย์น้อยคือมีแต่มีน้อย เหรอ คือทรัพย์น้อย
มีแต่มีน้อยสาเหตุเกิดจากอะไร นะครับก็บอกว่าโลกนี้เนี่ย

ไอ้วิตาเอ๊ะเอบี วิตามิน เอ็ม คืออะไร วิตามิน

ตังค์นะครับ แล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยจะเกิดกับวัยวัยทำงาน ครับ อ่า
แล้วจะระบาดหนักช่วงประมาณสักกลางเดือน
โอ้เหรอคือเงินเดือนมาใช้หมด

ตอนนี้เริ่มจางฮะแล้วก็จะหายไปตอนปลายเดือนพอเงินเดือนออก
โอ้โหแล้วอย่างนี้จะแก้ไขยังไงเนี่ย
บอกว่าการรักษานี่ไม่มีวัคซีนป้องกันนะครับ

ต้องจัดระเบียบการใช้จ่ายของตัวเอง

เงินเดือนเข้าปุ๊บอย่าเพิ่งไปรีบจ่ายเพลินฮะ

เปอร์เซ็นต์ เออ อ่า ตอนนี้ต้องสนับสนุนเรื่องการออมแล้ว

ที่เหลือมีการวางแผนใช้ให้ยันถึงสิ้นเดือน

ถ้าไม่ทำงั้นฮะเดี๋ยวท่านจะเป็นโรคถัดมาฮะ

ความต้องการในโลหิตสูงนะครับ

เห็นไหมฮะอยากได้นั่นอยากได้นี่
แต่ว่ารู้สึกจะติดลมไปเลย
แต่ซับจางอยู่อะรูดบัตรก่อนโอ้ โหนี่ ครับ
แนะนำก็หลักๆก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วครับว่า
เราต้องพยายามใช้จ่ายให้ต่ำกว่าระดับรายได้
งดของหรูงดของฟุ่มเฟือย

แล้วไม่ลำบากให้มีเงินเหลือไปเก็บไปลงทุนบ้าง

ถ้าไม่อย่างนั้นนี่มันมากันเป็นต่อกันเป็นขบวนนะ

ตังค์หมดแล้วเมื่อกี้จางอยู่นี่หมดแล้วฮะ
หมดเลยพอหมดแล้วต้องไปไหลย้อนด้วย

เดี๋ยวก็เฮ้ยนายมีตังค์ให้เรายืมเปล่าช่วงนี้

นี่ก็หมดหลายย้อนฮะย้อนไปหาคนอื่นด้วย
คนอื่นนี่จะพารังเกียจเอานะโลกนี้เนี่ย
อันนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมครับเพราะว่า
เรื่องช็อตเนี่ยก็ต้องบางคนบางทีมีนะ
แต่ว่าถึงจังหวะจ่ายจริงมันไม่มีตอนนั้น

แต่ว่าเหมือนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรต่าง

เพราะงั้นเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีเงินสำรองกันไว้
สภาพคล่องกันไว้สองเดือนสามเดือนกันไว้

เขาบอกว่าเป็นเนื้อร้ายแห่งวงการการเงินนะฮะ

อันนี้นี่ก็บอกว่าโรคนี้มักจะระบาดคนอายุ สี่สิบ บวก
แล้วต้องเป็นคนประเภทที่คืออาการเนี่ยจะเป็นว่าโอ้เริ่มเครียดแล้ว

เงินเก็บยังไม่มี ไม่มีเลยบ้านยังผ่อนไม่หมด

กลัวเกษียณเวียนเกล้านะเนี่ย นะฮะอันนี้

คือต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่อายุน้อยเลยว่าอย่างนั้น

บางทีถ้าเราไปเตรียมตัวตอนใกล้ๆเนี่ยมันเหนื่อย

โอ้โหเหนื่อยเพราะว่าเวลามันน้อยแล้วไง การ ออมฉะนั้นก็ต้องสร้างภูมินะครับเวลา น้อย

การเงินของเราไม่ได้เป็นโรคพวกนี้

กายแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพทางเงินของตัวเองด้วย
แล้วก็คลินิกที่จะช่วยท่านได้ก็คือ
เข้าธนาคารกรุงเทพไปวางแผนทางการเงิน

ครับ ตรงนี้ก็กลับไปที่ทางห้องส่งครับผม

สำหรับคำแนะนำในภูมิคุ้มกันกับวันเงินเดือนออกแบบนี้ครับมาต่อ